เร่เข้ามาร่วมเปิดศึกวันทรงตัวพุธนี้
กับหนุ่มหล่อสาวสวยจากบ้าน เอ เอฟ

เธอคงยังไม่รู้
ตอนนี้เธออยู่ไหน

วาย ประเทศลาวประเทศลาว
ทำไมเก่งขนาดนี้นะ
จะมาปะทะกับทีมดีเจขี้งอน

God ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วกู
กับลูกทีมจ๋ากันไม่ยอมใคร

กรุงเซียประเทศรังสิตตอบ ผิด

ห้า ทางไทยรัฐทีวี